ในอดีตสมัยที่ผ่านมาหลายร้อยปี
ขุนพันธรรักษ์ราชเดช

ขุนพันธ์เป็นตำรวจมือปราบ
ในสมัยนั้นปราบโจรผู้ร้ายมากมาย
ว่ากันว่าขุนพันธ์เนี่ยมีวิชาอาคมค่ะ
เริ่มต้นจากการไปแช่น้ำว่านค่ะ
ให้อยู่ยงคงกระพันธ์แล้วก็ปราบโจรผู้ร้ายได้

มีคนนิยมนำมาแช่น้ำว่านเหมือนขุมพันธุ์เลยค่ะ
มีทานปรมาตปารมีทุติ
มีศีลอุปรุณามุทิตาอุเบกขากุศลสัมปันโนอิติปิโส โอ้โห นี่แหละนี่แหละคือพิธีแช่น้ำว่าน

แล้วคุณคะเขาแช่กันสามวันสามคืนนะ

แล้วขณะที่แช่จะมีพระสงฆ์ห้ารูปสวดมนต์
ทำพิธีอยู่แบบนี้ไปด้วย
แล้วในบ่อนี้จะมีชายชะกันหกคน
แล้วก็เรียกรวมว่าเป็นน้ำว่านเนี่ยนะคะ

ว่ากันว่านี่เป็นสุดยอดวิชาของวัดเขาอ้อ
เชื่อกันว่าการแช่น้ำว่านจะทำให้อยู่ยงคงกระพัน

เพราะฉะนั้นหนุ่มคนไหนที่สนอกสนใจในเรื่องนี้
ก็มาติดต่อขอเข้าร่วมพิธีกันมากมาย
แต่บอกก่อนนะว่าทางวัดเนี่ยรับได้จำนวนจำกัด
ปีนึงเนี่ยเขาทำกันครั้งเดียวนะคะแล้วครั้งนึงเนี่ยบ่อหนึ่งที่แช่เนี่ยก็อยู่ได้หกคน
คราวนี้ทางวัดบอกรับได้แค่สิบสองคนจริง
เพราะฉะนั้นก็คือสองรอบใช่ไหมคะ
คนผ่านนี้ผ่านไปแล้วอีกหกคนมามารอแช่เป็นรอบต่อไปนะคะ
ส่วนคนที่พลาดจากปีนี้ทางวัดบอกเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าว่ากันใหม่
คือคนที่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้ก็มีเยอะอยู่
มันก็เป็นความสบายอกสบายใจด้วย
แต่คนที่ทำพิธีนี้ก็ต้องประพฤติปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมนะคะ
แต่นอกจากพิธีการแช่น้ำว่านแล้วที่วัดเขาอ้อยังมีอีกหลายพิธีกรรมที่ลูกศิษย์เชื่อว่ามีความขลังไม่แพ้กับการแช่น้ำว่านด้วย
นั่นก็คือพิธีหุงข้าวเหนียวดำป้อนข้าวเหนียวดำ รวมถึงพิธีการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาด้วย
นะคะเนี่ยเขาก็มีการแสดงมีการโชว์เปิดงานอะไรอย่างยิ่งใหญ่แสดงถึงวัฒนธรรมของทางภาคใต้ด้วยนะคะ
ก็เชื่อว่าจะให้ประสบความสำเร็จได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ไหนก็เกริ่นเรื่องของพิธีแช่น้ำว่านไปตั้งแต่ตอนต้นว่ามีขุนพันธ์เป็นคนที่เคยแช่เหมือนกัน

ศิษย์เอกของการแช่น้ำว่านของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ
ก็คือพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช

เป็นตำรวจที่มีความน่าเกรงขาม น่าเกรงกลัว ครับ
โจรผู้ร้ายต่างก็ถูกขุนพันธ์ปราบมาเรียบแล้ว

ใช่นะคะแล้วก็มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วประเทศนะคะ
มาหมดแล้วเสือไฟล์เสือใบเสือดำ
ที่เราเคยได้ยินกันในหนังนั่นแหละนะ
ก็เป็นคนที่เคยผ่านพิธีนี้มาแล้ว
ก็เล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องของความเชื่อและพิธีกรรมนะคะ
เคยดูอย่างในหนังคนที่เขามีวิชาอาคม
โดนยิงปั้งคายเม็ดกระสุนออกมาเลยนะ
อันนั้นก็คือในหนังไงแต่ในเรื่องของความเป็นจริง
มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้ขนาดนั้น
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคนที่จะไปทำพิธีต่างเนี่ย
สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องอยู่ในศีลในธรรม
ไหว้พระสวดมนต์คิดดีทำดีอะไรแบบนี้นะคะ